กองเชียร์มีลุ้นแล้วล่ะค่ะ

เรารายงานข่าวไปแล้วนะคะว่าแม่แพม
แม่ของคุณแพนเค้กนะคะออกมาบอกว่า
เตรียมหาเลิกแต่งนะคะแพนเค้ก

ล่าสุดคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้ค่ะ
เขามีเซอร์ไพรส์ที่ทำให้เราได้ลุ้นกันอย่าว่าแต่เราเลยนะคะ

โผล่กอดพี่หมีเลย ตายแล้ว
ซีนหวานจะเป็นยังไงคุณผู้ชม

คลิปมันสั้นไป

เราก็ลุ้นอยู่นะคะว่ากอดเสร็จปุ๊บ

ก็ต้องบอกว่ากองเชียร์เนี่ยทาลุกวาวเลยคุณผู้ชม

ว่าจะมีช็อตขอแต่งงานกันไปเลยหรือเปล่าคุณผู้ชม

ไหนไปดูเลยค่ะ ดูสิคะเหมือนเด็กได้ของเล่นชิ้นใหม่
ที่ถูกใจมากๆนะคะ โอ้โห
ดิฉันเฉลยเลยคุณผู้ชม ตบเข่าฉาดบอกว่าปัดโทคืออะไรอะพี่แจ๊ค
ไอ้เราก็นึกว่าจะได้เตรียมตัดชุดรอไปงานแต่งแล้วคุณผู้ชมปรากฏว่านะคะ
ที่เห็นปั่นอยู่เนี่ยค่ะเป็นของขวัญแพนเค้กเขาให้พี่หมี
เครื่องออกกำลังกายใช่ของขวัญวันเกิดนะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วด้วยความที่เป็นคู่รักนักกีฬาคุณผู้ชมก็ enjoy นะคะได้มาก็ happy กอดกันแบบ
ดีใจจังเลยไอ้เราก็นึกว่าจะมีวงมีแหวนนะ เมื่อกี้แม่แพมแอบแซว
เหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่เลยเนี่ย แต่คุณผู้ชมคะข่าวดีแบบนี้นะคะ
ว่าเร็วนี้น้องแพนจะมีข่าวดีหรือเปล่านะคะผู้จัดการส่วนตัวคุณโน๊ตค่ะ
บอกว่าพี่เอาจริงหนูก็ถามน้องแทนอยู่เขายุ่งอยู่ อ๋อเหรอคะ
ที่เราเคยนำเสนอไปที่แบบแต่งตัวพีเรียสอะ

มีมาริโอมีบอยปากรเขาถ่ายทำอยู่คุณผู้ชม

ดิฉันก็ไม่ลดวาลาศอกนะคะ ถามหม่อมน้อยค่ะ เอาถามต่ออีก
ติดถ่ายอยู่ค่ะ สรุปคุณผู้ชมดิฉันก็
หรือว่าที่เขาแบบว่าตั้งใจถ่ายเทคิวให้แบบนี้
เตรียมตัวจะมีข่าวดีเร็วนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ

ก็ถือว่าเป็นข่าวที่เรารุ้นกันมาก

แล้วก็คบกันมาสิบปีแล้วคุณผู้ชม
ยาวนานมากเออนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวแยบถามจากแม่แพม
เอาก็แล้วกันนะคะ เออถามไปเรื่อยๆถามไม่หยุดนะคะ ถามไปเรื่อย